ที่ขอนแก่นกันหน่อยนะคะคุณตาวัยหกสิบหกปีเสียชีวิตปริศนา

ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยบอกที่บ้านบอกว่าเดี๋ยวตาขอออกไปเก็บเห็ดหน่อยนะ

ปรากฏเนี่ยไปเจอกลายเป็นศพอยู่กลางป่าเฉยเลยนะคะ
ชาวบ้านบูรณะตำพลเพชร นอนเสียชีวิตใกล้กับลำห้วยฮวกในสภาพนอนหงาย นุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียว แล้วก็มีเลือดไหลออกจากปากค่ะ ตามร่างกายไม่มี
ถูกทำร้ายนะคะบริเวณที่เกิดเหตุก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ด้วย
ห่างจากศพผู้ตายเนี่ยมีรองเท้าแตะคู่นึงถอดอยู่
แล้วก็มีเสื้อผ้าผู้ตายหนึ่งชุดถอดพาดไว้ที่ราวเหล็กของสะพานข้ามลำห้วยด้วย
มีจักรยานยนต์จอดอยู่คันนึงแล้วก็เนี่ยค่ะถุงใส่เห็ดสีน้ำเงินเมื่อสักครู่เนี้ย
ห้อยอยู่ที่แฮนด์รถจักรยานยนต์
สอบถามเพื่อนสนิทผู้ตายก็บอกว่าผู้ตายอยู่บ้านลำพัง
เพราะภรรยาเสียชีวิตไปหลายปีแล้วลูกก็แยกย้ายไปมีครอบครัว
ตัวผู้ตายเองเป็นคนดีแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะ
ก่อนเสียชีวิตเนี่ยเห็นบอกว่าจะไปเก็บเห็ดในป่า
แล้วก็มาเก็บกู้อวนดักปลาในลำห้วย
แล้วอยู่ก็มีคนมาเจอว่ากลายเป็นศพอยู่กลางป่านี่แหละค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่า
เพราะเขาคิดไม่ออกจริงว่าผู้ตายเนี่ยจะไปทะเลาะหรือว่ามีเรื่องบาดหมางกับใคร
ชนสูตรเบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัว
หรือไม่ก็อาการช็อกจากสภาพอากาศที่เย็นลง
อาจจะหน้ามืดล้มศีรษะกระแทกพื้นแล้วก็ไม่มีคนช่วยเหลือนะคะ
เบื้องต้นก็จะมอบศพให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีค่ะ
ถ้าเป็นโรคประจำตัวจริงนะคะอย่าลืมนะคะเตือน
สมมุติคุณเป็นโรคประจำตัวดิฉันก็ต้องมีหน้าที่เตือน